ส่วนบริเวณด้านหน้ากระทรวงกลาโหมประชาชนก็มาจับจองพื้นที่หลังจากผ่านจุดคัดกรองนะครับ
เพื่อเฝ้ารอเข้าร่วมชมริ้วขบวนพระราชอิสริยยศ
แม้ว่าจะต้องอดทนรอมานานกว่า สาม วัน
เราจะไปติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณอารยาโพจาครับ
มาแค่ใจอย่างเดียว ต่อให้มีพายุหนักอย่างนี้ก็ต้องมาครับ
ด้วยหัวใจอันมุ่งมั่นที่จะส่งพ่อหลวงเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ว่าฝนจะตกหรือร้อนแค่ไหน ชายคนนี้ก็ไม่เคยย่อท้อ
เพราะนับว่าโชคดีแล้วที่ได้มาจับจองพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวาน
และสามารถเข้ามายังพื้นที่ชั้นใน และยังเห็นพระราชพิธีได้เต็มสองตา
น้ำตาแห่งความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
แปลเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความจงรักภักดี
และจะสานต่อพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยหัวใจอันเปี่ยมล้น ก็อยู่แบบเปียกๆนะครับ อาบน้ำยังคะตอนนี้ ไม่ได้

จะต้องเดินทางมาในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
แม้จะรู้ว่าต้องกินต้องนอนนอนกับพื้นตากแดดตากฝน
แต่ก็ขอเพียงแค่มีโอกาสได้สัมผัสริ้วขบวนสักครั้งในชีวิต
และไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เข้ามาอยู่บริเวณด้านใน
ที่มองเห็นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรอย่างชัดเจน
แม้ชีวิตนี้จะสิ้นไปก็ไม่เสียดาย
พี่มาถึงที่ในบริเวณนี้ก่อนที่จะผ่านจุดคัดกรองตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
อยู่ตรงข้างริมรั้วของมหาดไทย
ค่ะ นอนก็คือมีส่วนที่เราเตรียมของของเรามาด้วย กินนอนยังไง
แล้วก็แต่ว่าจริงแล้วมีคนใจดีเนี่ยเอาของมาให้ทานตลอด
คนมาบริจาคของตลอดเวลาอาจจะพูดได้ว่า

และสิ่งที่นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติ และหายเหนื่อย หายร้อน และหายป่วย
นั่นก็คือน้ำพระทัยจากในหลวงรัชกาลที่สิบ
ที่ทรงมีความห่วงใยต่อประสบนิกร
ที่เดินทางมาร่วมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่
อันนี้พูดเลยว่ามันเหนือ
ที่เราคาดหมายอะค่ะว่าท่านจะเพราะสมมุติอย่างด้านโน้นนะคะวันที่พี่มาซ้อมใหญ่ก็ยังพูดกับเพื่อนว่ามันร้อนมากคือถ้ามันมีพัดลมคงจะดีพูดกัน ใช่แล้วคือวันนั้นเมื่อวานเนี่ยพอมาถึงบอก
บอกกับเพื่อนบอกอุ้ยพัดลมมาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราเรารู้สึกว่า
และเที่ยงคืนคืนนี้เจ้าหน้าที่จะปิดจุดคัดกรองและจะทยอย
ให้ประชาชน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน เข้านั่งในพื้นที่ชั้นในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
อดุลยเดชบรมนาถบพิตรได้เต็มพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพระราชพิธี
ในวันพรุ่งนี้ อริยโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน